ไปกันต่อเลยที่จังหวัดตราดนะคะพาไปที่นี่อย่าคิดว่าไปกินแต่ผลไม้หรือว่าอาหารทะเลเท่านั้น
กะเพรานี่แหละคุณอาหารพื้นแต่รสชาติเด็ดจริงจ้า
เห็นไหมแค่จัดเสิร์ฟมาในรูปแบบของถาดนะแล้วรองด้วยใบตองแบบนี้
แล้วก็ให้มาแบบจุกนี่ดิฉันว่าน้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหม
ตั้งอยู่ที่ถนนสายท่าเรือใกล้กับสะพานยายหลานะในอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
กระเพราร้านนี้นะคะลูกค้าเขาบอกปลื้มปลื้มอะเพราะมีเมนูมัดใจ
เออมีคือมีกะเพราสามสามอย่างในถาดเดียวอะ คือทั้งกะเพรากั้งนะดีตรงเนี้ย
กะเพรากุญเชียงแล้วก็ตับไก่ค่ะจุกให้กันมาทั้งข้าวทั้งกับแบบเน้นเลยนะคะ
มันจะทำให้เราเนี่ยนะมีอรรถรสในการรับประทานเพิ่มมากขึ้น
ยิ่งกินกันหลายคนแย่งกันกินยิ่งอร่อย นะ ดี
คุณก็เลือกเอาเลยคุณจะกินหมูกินไก่กินเนื้อหรือแบบทะเลได้ค่ะ
ราคาบ้างดีกว่าราคากะเพราถาดใหญ่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ส่วนถาดเล็กเนี่ยห้าสิบบาทขึ้นไปเท่านั้นเอง
ส่วนเวลาในการเปิดร้านก็คือสิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ดังนั้นค่ะใครที่มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดตราด